พาไปดูผู้ก่อการดีกันบ้างคุณผู้ชมค่ะผู้ก่อการดีที่ฉันว่านี่คือคุณโป๊ปธนวัฒน์นั่นเอง
เขาทำโครงการนี้ขึ้นมาสำหรับโรงเรียนต่างตามต่างจังหวัดค่ะ
โรงเรียนไหนขาดแคลนทุนทรัพย์ที่จะต้องไปซ่อมแซมอะไรต่างในโรงเรียนนะคะ
นี่พี่โป๊ปช่วยได้นะ โอ้โหนี่เขาทำความดีแบบนี้ก็ต้องมาบอกต่อกันหน่อยแล้วกันค่ะ โอ้โห
บริจาคเห็นว่าจากทุกฝ่ายรวมกันตอนนี้ตัวเลขสวยเลยทีเดียว
คุณหกล้านแล้วนะคะเจ้าตัวก็ปลื้มปริ่มพร้อมกับแพลนขยายความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินอีกด้วยค่ะ
ก็ไม่คิดว่ายอดจะได้เยอะขนาดนี้ครับแล้วบวกกับเพื่อนๆด้วยก็คือปีนี้ก็คือผมได้คุยกับเพื่อนนักแสดงด้วยหลายคน
ตอนแรกก็จะทำที่โรงเรียนที่ประจวบที่เดียว แต่ว่าพอเงินเยอะเนี่ยผมก็ต้องหา หาที่อื่นที่ที่ขาดแคลนและลำบากก็ได้หลายจังหวัดอยู่ครับ
ก็มีทั้งโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียน คืองานนี้แบบทุกคนเหนื่อยมากเลยนะ ทีมงานแล้วก็อะไรแบบการจัดงานหรือการแบบ ผมต้องไปดูสถานที่จริง
ไปดูว่าเขาเดือดร้อนยังไงบ้าง ก็ต้องขอบคุณพวกที่อยู่ข้างๆครับ พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกคนที่ร่วมร่วมกัน ทำให้งานนี้สำเร็จ
อนุโมทนาบุญค่ะ
แต่คุณยังไม่ได้ทำบุญเลยคุณขออย่างนี้ไม่ได้นะ

จริงก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ผลบุญนี้ทำให้คนมันออร่าเปล่งปังนะ จ้ะ
เห็นไหมคือโป๊ปเนี่ยเขาทำบุญเยอะ
งานเงินเห็นไหมอยู่ดีก็มาแบบเปรี้ยงป้างเลยนะคะ